คุณยายวัยเจ็ดสิบห้านะเดินอยู่ตามปกติอยู่นะคุณนะ
เตะจนล้มทั้งยืน
แล้วคนเตะอายุแค่ยี่สิบแปดปีเอง

เตะคิดว่าคุณยายเป็นโจทย์เก่า

ชายเร่ร่อนกลางเตะก้านคอคุณยายสลบคุณผู้ชม
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ ค่ะ โอ้โห ใช่คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าแล้วคุณนะ นอนแน่นิ่งไปเลยอะ
ถูกเตะเข้าไปจนคุณยายหงายหลังหัวฟาดพื้นหลังกระแทกพื้นแบบนี้
โอ้โหเห็นภาพแล้วมันสะเทือนใจสลดใจจริงนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยนายพงศรหรือว่าบิ๊กอายุ ยี่สิบแปด ปี
เดินโซซัสโซเซก่อนจะมาเจอกับนางอนงคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
และจังหวะนั้นนายพงศรเดินปรีเข้าไปเตะคุณยายหนึ่งครั้ง
คือไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะชกเข้าที่ใบหน้าอีกหนึ่งครั้ง
คุณยายล้มหงายหลังหัวฟาดพื้นหลังฟาดพื้นแบบนี้นอนแน่นิ่งอยู่กลางซอยเลยคุณ
กระทั่งมีรายเดอร์ขี่รถผ่านมาเห็นก็เลยช่วยฮะ
ค่อยประคองคุณยายไปพักที่ข้างทางก่อนครับ
นี่ตอนช่วยนะฮะส่วนคนก่อเหตุเห็นแล้วใช่ไหมฮะเมื่อกี้
พอเตะพอชกแล้วเดินไปหน้าตาเฉยนะคุณ
คนในพื้นที่คนในชุมชนก็ต้องมาช่วยคุณยายเนี่ยนี่เดินไปหน้าตาเฉยแบบนี้นะคนก่อเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบเอ็ดนาฬิกากลางวันแสก
บริเวณถนนซอยผลโยธิน ห้าสิบ แยกหนึ่ง ย่านบางเขนกรุงเทพนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
พาลูกสาวผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุนะครับ
ลูกสาวของคุณยายอนงผู้บาดเจ็บเนี่ยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
เพราะแม่อายุมากแล้วแล้วก็ท่านได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีแผลที่หัวคิ้วซ้ายคือแตกนะฮะกระโหลกศีรษะด้านหลังเนี่ยบวมปูดครับ
ไม่นานนะฮะตำรวจสนบางเขนเข้าควบคุมตัวนายพงศาล
หรือว่านายบิ๊กสุวรรณศรีอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นบุคคลเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งฮะ
โดยพบว่าเดินไม่ไกลจากจุดที่เคยก่อเหตุนี่แหละครับ
จากการนำตัวมาสอบสวนนะนายพงศรนะคืออยู่ในอาการมึนเมาแล้วคุณ

ตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายพงศรเขายอมรับว่าเขาคือดื่มเหล้าขาวมา
เหล้าสี่สิบดีกรีมาหนึ่งกั๊กแล้วก็เดินสวนกับคุณยาย
ซึ่งนายพงศรบอกแบบนี้ บอกว่ายายเนี่ยหน้าตาคล้ายโจทย์เก่า
ที่เคยมาด่าทอต่อว่าเขาทำนองที่ว่าเขาก็คือไม่หางานหาการทำ
ทีนี้ฮะเขาก็เลยเดินไปหาเพื่อขอเงินแต่ยายไม่ให้เขาก็เลยก่อเหตุแบบนี้
จำไม่ได้นะตอนนั้นเตะไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ที่ผ่านมาเคยเข้ารับการบำบัดยาเสพติดมาสองครั้งครั้งละสี่เดือนนะคุณนะ
และก่อนที่จะโดนจับเพิ่งจะเสพยาบ้ามาสามเม็ดก็เลยเกิดอาการหลอนฮะ
ผมยังไงยังไงอย่างเงี้ยนะครับ มันคุ้นๆนะครับ เคยเจอหน้ายายมาก่อน ไม่ชอบคือเขาเคยดุด่าว่าเราเหรอคะหรือยังไง เขาชอบ
กับให้คนอื่นฟังเราก็เลยไม่พอใจเขาครับ
ถามจริงตอนที่เราเห็นคุณป้านอนอยู่เราคิดว่าเขานอนเล่นเหรอคะ

โอ้ โหถือว่า เป็น บุคคล อันตรายใน ชุมชนจริงนะคุณนะยกเหล้า ขาว ทีเดียวมันแรงมันดัง ครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาเมาสุราแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะ
หลังจากนี้ต้องรอผลการตรวจร่างกายผู้บาดเจ็บนะครับ

ก่อนคุมตัวส่งสารดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
นี่เหมือนให้สัมภาษณ์ไปยิ้มไป
แปลกนะคุณนะอันตรายจริงฮะ